แต่ยังไงก็แล้วแต่ช่วงแรกนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมไปดูก่อนว่า
ที่เชียงใหม่มันมีอะไรน่าเที่ยวบ้างนะคะ
เชียงใหม่เนี่ยที่เที่ยวเยอะมากไม่ว่าจะเป็นวัดเป็นธรรมชาติรวมถึงสวนสัตว์ด้วย
และพระเอกของสวนสัตว์นั่นก็คือ
แพนด้า นี่ ช่วงๆ ไงคะช่วงๆมาแล้วมาแล้ว อ่า แพนด้า ร่าเริง
ตอนนี้เนี่ยที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะเขาจัดกิจกรรม
หมีแพนด้าเหยียบดินนอกส่วนจัดแสดงโซนกำแพงเมืองจีน

เพื่อเป็นการต้อนรับลมหนาวของปีนี้
คือจัดตั้งแต่เมื่อวานนี้ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ
โดยได้นำเจ้าแพนด้าช่วงค่ะออกมาเริงร่าท้าลมหนาว
เป็นตัวแรกที่บริเวณส่วนจัดแสดงกลางแจ้งนี่แหละค่ะ ครับ
โดยมีการจำลองกำแพงเมืองจีน
น้ำตกแอ่งน้ำท่ามกลางธรรมชาติ
ให้เขาได้ปีนป่าอย่างสนุกสนาน
สร้างความบันเทิงเริงใจแบบนี้
และนอกจากนี้นะคะยังมีต้นไผ่ที่แพนด้าชอบกินเนี่ย
ปลูกอยู่ทั่วบริเวณส่วนจัดแสดงเลยค่ะ
ดูแล้วเนี่ยเหมือนกลับบ้านที่เมืองจีน

กินอิ่มน้ำสำราญจริงเลยนะเจ้าแพนด้าตัวนี้

เรียกว่ามันเริงร่ารับหน้าหนาวจริง
ค่ะแต่ละวันเนี่ยนะคะก็ต้องดูสภาพอากาศด้วย

เพราะแพนด้าควรจะออกมาช่วงประมาณยี่สิบห้าองศาหรือต่ำกว่านั้น
อ่านี่แหละครับโอ้โหมีทั้งเจ้าหน้าที่นะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวไปยืนรอต้อนรับเจ้าแพนด้า

มันก็เป็นแบบนี้เป็นดาราหน้ากล้องอยู่แล้ว
แต่ไหนแต่ไรคือไม่ได้สนใจอะไรหรอก

คือสามารถไปชมได้นะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสิบโมงครึ่ง

ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยเหมือนกัน
แต่ก็จัดแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ
เพลงอะไร เพลงนี้เลยไปฟัง หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า หมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก ผมนี่ชัก
เพลงนี้เลยไปฟัง
จนถึงเดือนกุมภาปีหน้านะคะคุณ